เริ่มที่ประเด็นร้อนในโลกโซเชียลวันนี้
มีบัญชีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาเผยภาพของสายการบินสัญชาติไทยนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าคือบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นก่อนที่จะขึ้นเครื่อง
การนั่งเครื่องไปด้วยกันจนไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย
คือไม่มีการเว้นระยะห่างใดเลยไม่มี social distancing ทั้งนั้นนะคะ
ก็เลยบอกว่าโอ้โหน่ากลัวเสี่ยงต่อการติดโรคมากนะคะ
นี่เป็นภาพจากบัญชีผู้ใช้เฟซบุ๊กเจริญจูโมคะชนลพันธ์ค่ะ
ให้เห็นถึงบรรยากาศการเดินทางด้วยสายการบินแห่งหนึ่ง
ตั้งแต่สนามบินดอนเมืองไปจนถึงปลายทางที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ซึ่งจากภาพก็จะเห็นค่ะผู้โดยสารเยอะมากทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
รวมแล้วเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่าสี่สิบคนแน่นแบบเต็มเต็มรังเลยนะคะ
แล้วก็นั่งติดกันจะเห็นบรรยากาศเนี่ย
ว่าไม่มีการเว้นระยะห่างตั้งแต่ช่วงเช็คอินแล้วนะก่อนขึ้นเครื่อง
ไปจนถึงที่จุดหมายปลายทางอันนี้ตอนที่ขึ้นรถชัตเตอร์บัสไป
ก็แน่นเหมือนกันเจ้าของภาพเนี่ยระบุบอกว่า
สยองครับนกแอร์ดอนเมืองไปอุดรวันนี้ใช้เครื่องใบพัด
แม่เจ้าไม่แจ้งอะไรเลยที่อันตรายมากๆคือไม่มี
ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยมีคนเข้าไปแชร์ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ครั้งเลยนะคะ
ก็ไปที่ทางเดียวกันเลยบอกว่าโอ้โหน่ากลัวนะ
เสี่ยงต่อการที่โควิด สิบเก้า จะแพร่กระจาย
พร้อมทั้งตั้งคำถามว่าทำแบบนี้มันผิดกฎการบินหรือเปล่า
ทำไมสายการบินไม่จัดที่นั่งให้เว้นระยะห่างเพื่อลดการแพร่เชื้อ
ขณะที่เจ้าของโพสต์ยืนยันนะคะ
ก่อนขึ้นเครื่องไม่มีการตรวจวัดไข้ผู้โดยสารด้วย

จากกรณีที่เกิดขึ้นมานี้ค่ะ นายสัมพันธ์ ขุทรานนท์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองยืนยันค่ะ ว่าในส่วนของสนามบินดอนเมืองเนี่ยเขาก็บริหารจัดการเว้นระยะห่างไว้ครบทุกขั้น
ตอน ส่วนการเดินทางออกจากสนามบินไปขึ้นรถ shuttle bus เพื่อไปขึ้นเครื่อง
ก็อยู่ในส่วนความรับผิดชอบของสายการบินเองนะคะ
ส่วนนายจุฬาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
หรือกพทบอกว่าทราบเรื่องแล้วค่ะ
และแจ้งไปยังสายการบินให้เร่งดำเนินการแก้ไข
ให้เป็นไปตาม มาตรฐาน ความ ปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุข โดย เร่งด่วน นะคะตลาดใช้ ใช้ได้ได้เยอะขึ้น เป็น ลำแรกของโลกเลยนะ
ถ้าไม่แก้ปัญหาหรือปรับปรุงให้ดีขึ้นมีการทำผิดซ้ำอีก
จะลงโทษปรับเป็นเงินแล้วก็พิจารณาลงโทษขั้นรุนแรง

ส่วนกฎข้อตกลงที่ทางกพทระบุให้สายการบิน
ต้องขายตั๋วแบบที่นั่งเว้นที่นั่งหรือว่าเว้นระยะห่างเพื่อสกัดโควิด
บังคับลูกเรือให้ใส่หน้ากากอนามัยถุงมือเฟสชิลและงดเสิร์ฟอาหารบนเที่ยวบินนั้น
อันนี้จะมีผลอย่างเป็นทางการวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยังไม่ได้มีการเคร่งคัด
เกี่ยวกับเรื่องของการจะเว้นที่นั่งเว้นที่นั่ง
หรือว่าทางลูกเรือจะต้องใส่เฟสชิลหรือใส่เครื่องป้องกัน

ว่าหากมีการปลดล็อกหรือว่าคลายมาตรการล็อกดาวน์ขึ้นมาเนี่ย
การบริหารจัดการเรื่องต่างๆ ยังคงน่าเป็นห่วง ค่ะ
ใช่นะคะยังคงต้องใช้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ